ทวนความจำหน่อยมีคุณผู้ชมคนไหนที่ไปขับรถผิดกฎจราจรแล้วได้ใบสั่งแล้วยังไม่ได้จ่ายหรือเปล่า
ถ้าภายในหนึ่งเมษานี้คุณยังไม่ไปจ่ายเนี่ยไปต่อภาษีไม่ได้นะ
ต้องเตือนลูกหลานนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เตือนเรื่องนี้ก่อนเลยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้ถ้าหากใครก็ตามที่มีใบสั่งค้างชำระไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับเนี่ยแล้วคุณจะไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปี ทางนายทะเบียนเขาจะไม่
ป้ายภาษีประจำปีให้นะแต่จะได้เพียงใบแทนเสียภาษีชั่วคราวแทนใบจริงครับจนกว่าคุณจะไปจ่ายค่าปรับให้ครบถ้วนภายในสามสิบวันหลังจากที่คุณได้ใบแทนเสียภาษีนั่นแหละ แต่ถ้าหากยังดื้อยังดื้อไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับอีก
ก็จะมีโทษแล้วทีนี้เป็นโทษตามพรบรถยนต์มาตราสิบเอ็ดครับ
ปรับไม่เกิน สองพัน บาท แล้วก็โดนตัดคะแนน หนึ่ง คะแนนด้วย
หากคุณสงสัยว่าเรามีใบสั่งค้างชำระหรือเปล่านะ
ย้ำอีกทีมีใบสั่งต้องจ่ายไม่อย่างนั้นต่อภาษีไม่ได้นะครับ
แล้ววันที่หนึ่งเมษายนนี้จะมีภาษีความหวานมาเก็บกับเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์
ที่ให้ความหวานเพิ่มด้วยครับ กรมสรรพสามิตจะเริ่มปรับขึ้นภาษีความหวานตามปริมาณน้ำตาล
ระยะที่สามเริ่มเก็บตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้า
โดยคิดภาษีตามปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มตั้งแต่ สิบสี่ กรัมต่อลิตรเป็นต้นไปนะครับ
จะเสียภาษี ห้า บาท โดยภาษีความหวานจะปรับขึ้นเป็นอัตราก้าวหน้าไปเรื่อย
ทุกๆสองปีเป้าหมายเพื่อให้มาตรการภาษีมาสร้างสุขภาพคนไทย
จะได้ลดการบริโภคความหวานลง ซึ่งหากผู้ผลิตเครื่องดื่มไม่ลดปริมาณความหวาน
ก็จำเป็นจะต้องปรับขึ้นราคานะครับ โดยเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า
กรัมต่อลิตรอันนี้ไม่ต้องเสียภาษีความหวานนะครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนผู้ปกครองเลยต้องระวังด้วยนะลูกหลานเนี่ยอย่าให้ไปกินขนมคุกกี้ที่ผสมกัญชานะครับ
โดยนายแพทย์ชัชวาลศิลปกิจ อาจารย์ภาควิชาจิตเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ เฟซบุ๊ก
ที่ไม่มีออยไม่มีแหล่งผลิตนำเข้าทางภาคใต้
เพราะว่ามีเคสที่เด็กกินเข้าไปโคม่าเลยนะคุณผู้ชม
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแถวภาคใต้ คุกกี้กัญชานี้รูปลักษณ์บนซองเนี่ย
คล้ายขนมชื่อดังยี่ห้อหนึ่งคุณผู้ชมเห็นน่าจะนึกออกแล้วมีภาพใบกัญชา
คอยสังเกตขนมและของกินที่ลูกหลานท่านกินด้วยนะครับ